ช่วงนี้มาดูเรื่องของการยึดคืนพื้นที่ให้แก่พื้นแผ่นดินไทยนะครับ
ว่าจะเป็นที่ของอุทยานที่ของป่าไม้ต่างที่มีคนเข้าไปบุกรุกนะครับ
ค่ะ ก็คือพื้นที่สวนไร่ส้มเกือบ หกพัน ไร่ที่เชียงใหม่
มีสองอำเภอนะคะก็ได้ยึดคืนมาแล้ว
ตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เร่งจัดเตรียม
เพื่อที่จะมอบให้กับเกษตรกรตามนโยบายของคอสชภายในเดือนเมษายนนี้นะคะ
ผลเอกชัดชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เปิดเผย
หลังจากที่ลงพื้นที่ตรวจสอบสวนส้มในอำเภอฝางและอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากสปกยึดคืนพื้นที่ตามคำสั่งคอสช.
บอกว่าตามแผนจะต้องจัดสรรพื้นที่ ห้าพันเก้าร้อยหกสิบ ไร่
ให้เกษตรกรภายในเดือนเมษายนนี้
โดยกองทัพบกอนุมัติหลักการให้หน่วยทหารช่าง
สนับสนุนการปรับพื้นที่แล้วนะคะ
ประกอบด้วยสวนส้มธนทร สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไร่
สวนส้มเชียงใหม่มิตรเกษตร สามพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่

และพื้นที่ว่างเปล่าอีกยี่สิบเจ็ดไร่นะคะ
ก็จะเห็นว่าการจัดสรรพื้นที่ให้เกษตรกรครั้งนี้
จะแตกต่างจากเดิมที่ได้พื้นที่ว่างเปล่าไป
แต่รอบนี้มีสวนส้มได้สวนส้มมาด้วยเนี่ยนะคะ

เกษตรกรจะได้รับการจัดสรร
แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทันที
ซึ่งหน่วยงานภาครัฐก็ต้องเข้าไปกำกับดูแล

กรมวิชาการเกษตรก็ควรที่จะเสริมเรื่องความรู้ในการทำเกษตรให้เกษตรกรด้วย ส่วนการวางผังสวนส้มเพื่อจัดสรรให้เกษตรกรผู้ครอบครอง
และสวนส้มอมรมิตรพร้อมสละพื้นที่
รวมทั้งสวนส้มและสิ่งอำนวยความสะดวกกับสปก.
ได้จัดสรรพื้นที่ตามนโยบายคอสชให้เกษตรกรหกร้อยราย
แปลงใหญ่ในรูปแบบเกษตรกร
ซึ่งผู้ครอบครองเดิมจะเข้าไปรับซื้อผลผลิต
ถือเป็นความร่วมมือแบบประชารัฐนะคะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ก็เตรียมเชิญนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานในพิธีด้วยนะคะ ครับ